เอามาดูข่าวบันเทิงของเรากันดีกว่านะคะ
สำหรับริต้าค่ะต้องบอกว่าเป็นนางเอกคนนึงที่หลายต่อหลายคนเนี่ย
พยายามเชียร์นะออกแรงลุ้นด้วยสำหรับความรักครั้งใหม่ของริต้า
เห็นบอกว่าจะมีข่าวดีแววกันแล้วนะคุณ
สำหรับคุณกรนรงเดชที่เป็นรักครั้งใหม่ของเธอ
แล้วมาครั้งนี้ไม่ได้เป็นแบบสายฟ้าฟาดอะไรนะคุณ
ด้วยความที่ว่าเมื่อช่วงต้นปีทั้งคู่ค่ะคุณ
นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสุดหรูหรานะ
ไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่ฝรั่งเศส
แล้วก็แต่งตัวกันแบบจัดเต็มแชะภาพสุดโรแมนติก
หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่านะคะ

เพราะว่าเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงต่างทั้งหลายนะคะ

ก็กองทัพสื่อรีบคว้าตัวมาคลายข้อสงสัยทันที

อย่างที่เขาลือกันหรือเปล่าไปถามริต้าค่ะ
ไม่มีจริงค่ะอันนั้นเราถ่ายรูปเล่นกัน
เราก็อยากถ่ายรูปเราอยากมีรูปคู่อะค่ะ

จะด้วยความที่ไม่ค่อยลงรูปคู่ด้วยมั้งคะ
มีแบบมีได้คุยคุยหรืออะไรกันอย่างนี้บ้างไหม
ไม่รู้เลยต้องถามเขาค่ะ
ศึกษาไปก่อนค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยดีกว่าค่ะ
นานทีจะได้เห็นไงเห็นปุ๊บเปรี้ยงเลย

ถ้าเห็นอีกทีก็น่าจะเป็นรูปแต่งงานแล้วล่ะ

เพราะว่าดูสวีทสวีทลงในโซเชียลเหลือเกินนะจ๊ะ
ขอให้มีข่าวดีเร็วแล้วกันนะคะ